เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเช่นเดียวกัน
แต่ว่าเป็นรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
เขาขี่ประกบรถจักรยานของเหยื่
เพื่อที่จะกระชากระเป๋านะครับ

เกิดอะไรขึ้นกับเหยื่อผู้หญิงคนนี้นะครับ

กระชากกระเป๋าแล้วก็ลากผู้หญิงคนนี้ไปกลางถนนเลยนะครับ

แล้วก็ชาวเน็ตแชร์ต่อกันจำนวนมากนะครับ
เป็นภาพที่คนร้ายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
ขี่รถจักรยานยนต์สีดำแดงไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ก่อเหตุกระชากระเป๋าของคุณแพร่ทองผาสกุลอายุ สี่สิบสาม ปี
ขณะที่ขี่รถจักรยานไปทำงานนะครับ
รถของเธอล้มลงถลายไปกับพื้นถนนกว่า สามสิบ เมตร
ได้รับบาดเจ็บมีรอยถลอกหลายแห่งตามร่างกายนะครับ
และคนร้ายก็ปล่อยมือแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
โดยที่ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าเมื่อวานนี้

บ้านแดงน้อยตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

ให้ตำรวจเร่งล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เพราะเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความหวาดภาวะ
ให้แก่ผู้ที่ทำมาหากินสุจริต
รวมถึงชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะครับ
ก็ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ